เอามาเลยแต่ว่าให้แม่มาส่งนะคนอื่นไม่เอานะ

โอ้มีความอบอุ่นมากน้ำตามันไหลใส่เด็กเลยอะ

พอเห็นชื่อแม่มีสองคน น้ำเพชรตกใจไหม
แล้วถามแม่แล้วแม่ให้คำตอบน้ำเพชรมาว่าไง
แม่แท้ๆของหนูยกหนูให้แม่ยุพาเลี้ยงค่ะ
เพราะว่าแม่เขาไม่มีเงินเลี้ยงค่ะ
หลังจากที่แม่บอกเขาปุ๊บ
ปฏิกิริยาแรกเลยเขามีอาการยังไงบ้าง?

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มาชุมนุมกันมาชุมนุมมาชุมนุมกัน

ตอนนี้เป็นเรื่องราวของเด็กตัวน้อยนะครับ

ค่ะอยู่กันมาเนิ่นนานค่ะเงินรางวัลแจกเท่าไหร่ก็ยังไม่หมด
ไทยรัฐทีวีเข้าใจดีจริงๆค่ะร้องครบสิบเพลงหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
คุณป่าเชื่อเรื่องพรมลิขิตไหมคะ?
พรมลิขิตบันดาลชักพาจับปูม้าคว้าปูทะเล
ถ้าพูดถึงพรมลิขิตคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของความรักของคู่รัก
แต่พรมลิขิตของเป๊กวันนี้ค่ะเป็นพรมลิขิตที่เกี่ยวกับแม่สู่ลูก
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของพรมลิขิตคู่นี้กันค่ะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงเพชร นามสกุลกัญญาพันธ์
ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชร อายุ สิบ ปีค่ะ มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครอบครัวของหนูมีทั้งหมดสองคนค่ะ มีแม่ มีหนูค่ะ
แม่ยุพาคนนี้ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงของหนูค่ะ
เพราะว่าแม่ที่แท้จริงของหนูยกหนูให้แม่ยุพาเลี้ยงค่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าแม่ที่แท้จริงของหนูคือใคร
เริ่มประมาณสิบปีที่แล้วเนาะมีลูกค้ามารีดผ้า
เขาถามว่าแม่แม่จะรับเด็กมาเลี้ยงไหมตายแล้วทำไมแม่ก็เป็นยังไง
ทำไมทิ้งเด็กก็บอกเด็กอยู่ในรถซาเล้งด้วยมดก็กัด
งั้นเอามาเลยแต่ว่าให้แม่มาส่งนะคนอื่นไม่เอานะ
ให้เอาสำเนาทะเบียนบ้านสุทธิบัตรเกิดมาให้ด้วยถ้าให้จริงนะ
แล้วก็ให้เอาบัตรประชาชนของพ่อแม่ถ่ายหน้าหลังมาด้วย
แล้วก็เซ็นมาข้างหลังด้วยว่าสำเนาถูกต้องส่งมอบเด็กให้คนคนนี้จริงๆ
แล้วพอหลังจากนั้นแม่คอยแล้วระหว่างจากประมาณสามโมงไปถึงเย็นน่ะห้าโมงสิบเจ็ดนาฬิกา
น้องมาสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีถึงบ้าน

คนนี้นะโอ้มีความอบอุ่นมากเหมือนกับว่าอืมบอกไม่ถูกเลยน้ำตามันไหลใส่เด็กเลยอะ
บอกว่าอยู่กับแม่นะลูกแล้วก็หาที่นอนปูผ้าให้นอนเลย
ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีสตังค์ก็รับจ้างรีดผ้ามาตลอด
ตอนนั้นก็คิดว่าได้รับมาเป็นลูกแล้วต้องเลี้ยงให้ดี
ต้องรักให้ดีเหมือนลูกเราเอง
คุณแม่หนูทำงานรับจ้างรีดผ้าค่ะ
เวลาเขาจะมาซักรีดผ้ากับคุณแม่ค่ะ เขาจะถามก่อนค่ะว่า
รีดผ้าตัวละเท่าไหร่คะ แล้วคุณแม่เขาก็บอกว่า ห้า บาททุกตัวเลยค่ะ
เวลาแม่เขารีดผ้าค่ะมือแม่เขาจะแข็งมากเลยค่ะ
มันจะเขียวไปหมดเลยครับแล้วเวลาแม่เขาพลิกผ้าอะไรอย่างนี้
แม่เขาก็จะบอกว่าโอ๊ยเจ็บมือจังเลยเพชรนวดให้แม่หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เลยไปนวดให้แม่สักพักหนึ่งแม่เขาก็เริ่มรีดผ้าได้ปกติค่ะ สงสารเวลาแม่เขารีดผ้าอะไรอย่างนี้แม่เขาไม่ค่อยมีเวลาพักมา
ล่นอะไรอย่างนี้กับหนูเลยค่ะ หนูก็เลยช่วยแม่แขวนผ้าค่ะ เวลาผ้าหมดแล้วมีผ้าอยู่ก็เลยหยิบมาให้แม่ค่ะ
หนูไปปั่นจักรยานส่งผ้าค่ะ
หนูปั่นจักรยานเก่งมากเลยค่ะ
หนูจะถือผ้ามือเดียวค่ะ
แล้วผ้าประมาณสิบชุดค่ะ
จับแล้วก็อีกมือนึงก็ขี่ค่ะ
หนูไม่กลัวหรอกค่ะ หนูอยากช่วยแม่มากกว่าค่ะ สิบ
ปีที่เลี้ยงเด็กคนนี้มาคือ

มันมีแรงบันดาลใจให้เราทำงานสู้ต่อ

เรามีกำลังใจเราก็เพิ่มพลังขึ้นมาอีก

เหนื่อยไหมเดี๋ยวหนูตักน้ำมาให้กินสักแก้วนะ
มันปลื้มปลื้มและน้ำตามันแบบคอเบ้าเลยอะความ
ความซาบซึ้งของลูกที่ลูกพูดออกมาว่า

เดี๋ยวได้ตังค์มาซื้อกับข้าวแล้วนะแม่เย็นนี้นะ

กลับมาได้ทิปด้วย
ค่าผ้าห้าสิบบาทแต่ก็ให้มาร้อยหนึ่ง
พอวางจักรยานปั๊บก็วิ่งกอดแม่ว่า
ดีใจว่าตัวเองได้ตังค์มาให้แม่
หนูอยากให้แม่มีความสุขค่ะ เพราะว่า
แม่หนูมีความเศร้าแล้วก็ทุกข์มาเยอะมากเลยค่ะ

แล้วแม่ก็มีลูกอยู่สองคนค่ะ
คนที่หนึ่งโดนรถชนตาย
คนที่สองผูกคอตายค่ะ
ตอนที่ลูกชายแม่ตายไปสองคน
แม่ดูเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า
หนูจะพยายามทำทุกอย่างให้แม่มีความสุขค่ะ
เพื่อตอบแทนพระคุณที่แม่เลี้ยงดูหนูมาค่ะ
เราสองคนแม่ลูกอยู่กันอย่างมีความสุข
หยอกล้อกันมาจี้ยิยิอะไรกันอย่างเงี้ย

แม่ก็รักนะเนี่ย
เรียนหนังสือเก่งๆแล้วอย่าดื้อนะลูกนะ
แม่รักลูกตลอดรักมากเลย
ถ้าแม่หมดลมหายใจถึงแม่จะหยุดรัก โอ้
หนูอยากได้เงินรางวัลไปจ่ายค่าเทอมค่ะ

แม่เอาไปจำนำเอามาจ่ายค่าเช่าบ้านค่ะ
อยากให้แม่มีความสุขมากเลยค่ะ
มาพบกับน้องน้ำเพชรครับหนูน้อยยอดกระตันยูขอสู้ทุกทาง
เพื่อสร้างรอยยิ้มให้แม่บุญธรรมที่แสนดีเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประจำที่เลยค่ะน้ำเพชร
ครับนี่ก็คือน้องน้ำเพชรนะครับ
แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักหน่อย
ชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงเพชร นามสกุลกัญญาพันธ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้ำเพชรค่ะ มาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อายุสิบปีค่ะ อายุสิบปี สิบปีนะ
วันนี้น้ำเพชรมากับใคร มากับคุณแม่ค่ะ
หนึ่งเดียวเท่านั้นเลยนะคะนั่งอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ
คุณแม่ยุภาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ผู้ติดตามมีแค่หนึ่ง ติดตามมีคนเดียวเลย
ครอบครัวนี้มีกันแค่สองคนเท่านั้นแต่ครอบครัวนี้พิเศษหน่อยคือ
นี่คือคุณแม่บุญธรรมนี่คือคุณลูกที่ได้รับการอุปการะมาจากคุณแม่ยุภา
เป๊กถามน้ำเพชรอย่างนี้ว่ารู้เมื่อไหร่ว่าเราไม่ใช่ลูกแท้
รู้ตอนหนูอายุห้าขวบค่ะ

เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่หนูว่าหนูไปเปิดสมุดดูค่ะ

มันมีชื่อแม่บุญธรรมแล้วก็แม่แท้ๆของหนูค่ะ
แล้วถามแม่แล้วแม่ให้คำตอบน้ำเพชรมาว่าไง?
แม่แท้ๆของหนูยกหนูให้แม่ยุพาเลี้ยงค่ะ
เพราะว่าแม่เขาไม่มีเงินเลี้ยงค่ะ
น้ำเพชรได้ยินอย่างนั้นแล้วตกใจไหม

เพราะว่าหนูก็ดีใจที่หนูได้มาอยู่กับแม่บุญธรรมคนนี้ค่ะ
ถ้าหนูไม่ได้อยู่กับแม่บุญธรรมคนนี้
ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนหนูก็ยังไม่รู้ค่ะ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมเพราะเรารู้แล้วว่า

เพราะว่าแม่เขาดีต่อหนูมากเลยค่ะ
คุณแม่ยุภาตอนแรกที่เขาถือใบเกิดไปอะจ้ะ
ไปถามตกใจไหมเพราะเขาเห็นใบเกิด
กะว่าจะปิดบังเขาไหมหรือว่ากะว่าจะบอกให้เขารู้
กะว่าจะบอกให้รู้อยู่แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา
แล้วตอนบอกยากไหมคะสำหรับสำหรับคุณแม่ยุภา
ก็ยากอยู่นะกลัวกลัวลูกจะไม่รักตัวเอง
กลัวลูกจะคิดไปอย่างอื่นค่ะ
กลัวถ้าลูกรู้แล้วแม่จะอยู่ได้ยังไงลูกจะรักเราไหม
เกิดลูกบอกว่าไม่จริงไม่อยากอยู่กับแม่แล้ว

สุดท้ายแม่จึงรวบรวมความกล้าและบอกกับน้ำเพชร
หลังจากที่แม่บอกเขาปุ๊บปฏิกิริยาแรกเลย

ไม่มีค่ะเขาก็กราบแม่เลยค่ะ
แล้วหลังจากที่เขากราบคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงอะคะ
ก็ตื้นตันนะเขาพูดไม่ถูกอะค่ะว่าลูกจะใจแบบ
จิตใจงดงามเนาะ งดงามแล้วก็แข็งแกร่ง
เพชรในวัยตอนนั้นห้าขวบ
ทำไมเราถึงก้มลงไปกราบคุณแม่ยุภาเลย
มากเลยค่ะที่ว่าแม่แท้ๆของหนูยกหนูให้แม่บุญธรรมเลี้ยง
ถ้าแม่เขาไม่ยกให้แม่บุญธรรมเลี้ยงแล้ว
หนูจะเป็นยังไงบ้างวันนั้นที่หนูได้ครบอายุห้าขวบแล้วค่ะ
น้ำเพชร หนูจิตใจดีมากลูก
ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนเนาะ อยู่กับใครก็ไม่รู้
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะสำหรับทั้งสองคน
และทีนี้คุณแม่ลองเล่าถึงวันนั้นครับ
เมื่อย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว
ที่น้องเขาได้มาอยู่กับคุณแม่วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับวันนั้น
มีลูกค้าพ่อแม่ทำอาชีพรีดผ้ารับจ้างรีดผ้า
แล้วลูกค้าคนนั้นก็คือไม่ใช่แม่ของน้องที่มาถามอะ
เห็นมาก่อนว่าเขาจะให้ที่โรงพยาบาลแล้วนะ
แต่ว่าพอดีก็เป็นเพื่อนหนูแบบไม่ใช่เพื่อนสนิท
แต่ว่าพอรู้จักคุณป้าใจดีเอาน้องไปเลย
หนูสงสารหนูเห็นแล้วช่วยหนูด้วยว่าช่วยๆ กัน อ๋อ
แสดงว่าเขาเป็นลูกค้าที่ร้าน
แล้วพอมารับเสื้อผ้าก็เมาส์กัน
วัดมีเด็กเนี่ยกำลังจะถูกทิ้งนะอยู่ที่โรงพยาบาลป้าเอาไหม เห็นใจดี ใช่ใช่ ไม่เอาหรอกตัวป้าก็เลี้ยงตัวเองไม่ค่อยไหวอยู่ไม่ค่อยรอด ฐานะคุณแม่ยุพาเป็นยังไงเดิมที ก็ไม่ไม่ต่างกับทุกวันนี้หรอก
ค่ะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร หา เช้ากินค่ำ ไม่ได้ร่ำรวย ค่ะ ใช่ค่ะไม่มี

มีความอบอุ่นแบบเหมือนเหมือนเหมือนอากาศหนาวเรามีแอร์มีอะไรพอเราอุ้มแล้วก็อุ่น
ค่ะ ค่ะอุ่นดีอะไร รักเลยตั้งแต่แรก รักเลยตั้งแต่แรก
ก็เขาถามว่าแม่มีกระติกน้ำร้อนไหมมีนมไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่หาเอง
เขาไม่มีอะไรมีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆมาผืนนึงแปมเปิ้ลสองสองชิ้น
ก็ถามมีกาน้ำไหมมีอะไรไหมมีขวดนม
ก็บอกเนี่ยเอาขวดนมมาให้ประมาณนี้สองขวดขวดน้ำขวดนม
แล้วเขามีแนวโน้มว่าจะมาขอคืนบ้างไหมคะ ไม่มีเลย มหัศจรรย์นะคะ
สุดท้ายเวลาผ่านไปตั้งแต่วันนั้นวันแรกจนณปัจจุบัน
สิบปีความผูกพันเหนียวแน่นแน่นอนแต่เดี๋ยวมาคุยต่อ
อยากให้เข้าเพลงกันสักหนึ่งเพลงก่อนเพื่อมีเงินทุนนะคุณแม่เนาะ
นะคะ นะฮะน้องน้ำเพชรนะครับเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วคนล่าสุดของเราวันนี้นะครับ
มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นค่ะ แปดหมื่นบาทครับ
แปดหมื่นเหรอ แปดหมื่นบาทห้าเพลงครับ ในแปดหมื่นนี้เอาไปทำอะไรบ้างคะน้ำเพชร
เอาไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็ใช้ค่าหนี้ให้แม่ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ค่ะเป็นทุนการศึกษา
แม่มีหนี้เท่าไหร่ แม่มีหนี้หมื่นนึงค่ะ แม่มีหนี้หมื่นนึง
หมื่นนึงนี่ถือว่าเยอะไหมสำหรับครอบครัวเรา เยอะนะเยอะไหมคะคุณแม่หมื่น เยอะค่ะ เยอะค่ะเพราะเราไม่มี
ก่อนที่จะร้องเพลงนะคุณแม่ คือต้องนับถือนะ นับถือใจแม่นะแม่นะ ค่ะ
แม่ก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยในเงินทอง แม่ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่สบาย
แม่เองก็ตึงแต่ก็ยังมีจิตที่งดงามไม่รู้ด้วยอะไรทำให้ทั้งคู่ได้
ได้เกิดพรมลิขิตให้มาเจอกัน สุดท้ายได้อยู่ด้วยกัน
ได้รักกันอย่างหมดหัวใจแล้วก็ได้มาอยู่ในรายการของเรา
วันนี้ขอให้คู่แม่ลูกคู่นี้โชคดีและทำให้ได้ตามเป้านะคะ
แปดหมื่นบาทนะคะขอให้ทั้งคู่โชคดีค่ะ ค่ะ โชคดีนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าน้องน้ำเพชรพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

ตัวเล็ก ตื่นเต้นไหมเนี่ย นี่อินโทรเพลงแรกของหนู ตื่นเต้นค่ะ
เป็นยังไง พอไหวไหม สู้ไหมล่ะ รู้จักค่ะ ไหวค่ะ
สู้ค่ะ สู้ค่ะ ไม่มีอะไร
ที่เราทำไม่ได้คนเราเลือกที่มาที่ไปไม่ได้
แต่การกระทำทุกการกระทำเราเลือกได้
ขอให้เราเป็นคนกำหนดเองว่าชีวิตเราจะไปในทิศทางใด
แต่อย่าลืมจงเอาความดีเป็นที่ตั้งค่ะ
พร้อมที่จะแข่งหรือยัง โอเค พร้อมแล้วค่ะ
บอกแม่หน่อยว่ารักแม่แค่ไหน รักแม่ที่สุดเลยค่ะ เย้ เอาล่ะ

ทำได้โอเคโอเคโอเคดีจ้ะ ทำเลยนะ ดีนะ พร้อมนะ
เอาละครับเพลงที่หนึ่งครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ค่ะ
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฟ้า
เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำคำวอน
เรียนรู้สู้งาน
อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน
ครอบครัวเรายังเดือดร้อน
แม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา
สายตาแม่เหงาเป็นเงาติดใจไม่หาย
ลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา
สู้งานเหนื่อยกายอ่อน

เมื่อเจอปัญหา
หลายคราวอยากถอดใจลา
แต่แววตาแม่คอยเตือนใจ
แพ้บ่ได้บอกใจอย่าให้อ่อนแอ
ทุกข์ในรังแก กี่เพลก็แพ้ บ่ได้
คนรักจากลา

ตกงานกี่ครั้ง
ผิดหวังกี่คราวร้องไห้
หากแม่ยังมีทุกข์ใจ
เจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย
เขียนคำแม่สอน
เป็นกรอนติดไว้ข้างฟ้า
ย้ำเตือนผ่านตา
ให้จำแม่ยังรอ

ดทนสู้งาน
เก็บกรรมเพิ่มสิเป็นร้อย
เมื่อถึงวันที่รอคอย
จะนำรอยยิ้มไป

มีค่ะมันมันปวดมันเมื่อยบีบจนช้ำเนี่ยเนี่ยช้ำ
อยู่บ้านหนูก็บอกว่าแม่สู้นะ
ทำงานให้ดีที่สุด ถ้าแม่ไม่ไหวแม่ก็พักก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้

เคยบอกค่ะแต่แม่เขาก็บอกว่าไม่หยุดแม่จะสู้เพื่อลูกไปตลอด

บาท น้องน้ำเพชรร้อง